บอกเลยว่าช่วงนี้เตรียมขากันไกลค้างได้เลย
โคจรมาเจอกับน้องพิกซี่ทันทีคุณผู้ชมค่ะ
เจอกับสาวนะเพลงเขาดังก็จริง
งานนี้สาวพิกซี่บอกว่าพี่หนูปวดหมองเลย

ไม่เหลือทรงแล้ว
ตอนแรกเขาร้องเด
จายูอันนี้ลองโอ้แม่ปาบู
ทีป๊อปเมืองไทยไปไม่ถูกเลยคุณผู้ชมค่ะ
นี่แหละค่ะจากเดจายูเป็นแม่ปลาบู
เจ้าของเพลงอึ้งตะลึงแต่ก็เอ็นจอยไปด้วยนะ

พี่แจ๊กกะรีนคว้าน้องซาร่ามาอัปเดตหน่อยนะ
เพราะว่าเป็นคุณแม่แล้วเป็นคุณแม่ยังสวย

โอ้โหวันไม่ค่อยอยากออกจากบ้านไปทำงานเท่าไหร่
เพราะว่าติดลูกมากอยากจะใกล้อยากจะกอดลูกทุกเวลาเลย
บางงานที่แบบว่าเออสะดวกกระเตงลูกไปได้ก็เอาไปด้วยค่ะ
ไปเจอพี่นะและเอร่าเนี่ยรู้งานนะ
ส่วนที่เห็นช่วงนี้แหมหลายคนแซวว่า

เออผอมเพลียวลงมากซาร่าบอกว่าอยากจะแข็งแรง

ตอนนี้ใส่ใจมากเลยเรื่องอาหารการกิน
กำลังกายน้ำหนักลดไปหลายโลแล้วนะ
แล้วก็ทำให้ซาร่ากลับมาสวยเฉียวเปรี้ยวซ่าเหมือนเคยค่ะ

ซาร่าบอกว่าปีหน้าเธอและสามีค่ะ
เตรียมตัวพาลูกสาวบินไปอยู่ต่างประเทศ
เพราะว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
อยากจะอุ้มหลานใจจะขาดแล้ว
แล้วคือแพลนเร็วนี้ซาร่าก็จะทำเพลงทิ้งไว้ก่อน

หลังจากนั้นจะบินไปไปกลับต่างประเทศ

ไม่ได้ว่าเออไปแล้วไปเลยยังไปแล้วก็ยังมาอยู่
หากทุกอย่างลงตัวจะกลับมาลุยที่งานเมืองไทยเต็มตัวเหมือนเดิม
เอาไปฟังคุณแม่สายฮาหน่อยค่ะ
คือด้วยความที่แบบลูกมีหลายเชื้อชาติมาก

ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงแบบคุยเรื่องแบบสัญชาติ

ก็จะมีแบบผลงานเพลงอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือตอนนี้ก็เลยทำเหมือนแบบสต๊อกเก็บไว้อยู่
เกริ่นเพลงให้เราฟังหน่อยได้ไหมเกริ่นนิดนึงได้ไหม

เพลงใหม่ที่จะปล่อยรบกวนปล่อยแล้วเชิญไปเลยค่ะ โอ้โห

ก่อนไปเมืองนอกเออเขาใส่ฮาเนอะ